บรรยากาศกันที่แรกครับที่วัดโปรยฝนอำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานี
ไปดูกันหน่อยครับคึกคักเหมือนเดิมนะนักเสียงโชคเขาก็ไปกัน
มีการนำชุดทหารของเด็กของเล่นต่างรวมถึงน้ำแดงขนมประทัด
แก้บนไอ้ไข่จำนวนมากเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีรูปปั้นของไอ้ไข่
มารไอ้ไข่นี่แหละครับนะฮะนางสาวสุพรรณสานินสิริหนึ่งในผู้สมหวังที่เคยถูกรางวัล
เขาบอกว่างวดที่ผ่านมาฉันถูกรางวัลไปสมหวังตามที่ขอพร
ต้องมาไห้แก้บนกันหน่อยแล้วถ้าถูกอีกก็จะแวะมาแก้บนอีก
ด้านพระครูสมุอำนวยโชติปัญญาเป็นเจ้าอาวาสก็บอกว่า
อยากจะมอบสิ่งของต่างจากการแก้บนให้กับโรงเรียน
หรือว่าสถานสงเคราะห์เด็กถ้าเกิดว่ามีคนสนใจติดต่อมา
ก็จะให้กันไปนะส่วนผู้ที่มีจิตศรัทธาก็อยากจะไปร่วมบริจาคก็
ในการจะไปสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ก็สามารถโอนเงินเข้าไปได้
ที่บัญชีของทางวัดนะฮะก็ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาหนองเสือ

ห้า หนึ่ง นะฮะ สาม สอง หก สอง สาม หนึ่ง ห้า สี่ ห้า หนึ่ง นะฮะ อันนี้ก็เป็นการบอกบุญต่อแล้วกัน
ใครอยากจะได้รางวัลขอเลขขอโชคก็ไปได้
ก็ที่วัดโปรยฝนนะครับ
ส่วนที่บริเวณอาสมฤษีเนรอำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอายุทยาครับ
เมื่อวานมีนายพงศักดิ์โสพักดีหรือว่าโป๊งเหน่งเชิญยิ้ม

แม้ถูกรางวัลกันไปเยอะทีเดียวครับ

เออเขาไปเป็นประธานชมรมเปิดบ้านพระเครื่องไง
ก็เลยนำน้ำแดงหนึ่งหมื่นสองพันขวดไปถวายกุมารเจ้าสัวเหงแก้บน
ถูกรางวัลลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัวเลขเจ็ดเก้า เจ็ดสิบห้าใบ

งวดที่แล้วได้ไปแสนห้าก็เลยซื้อมาแก้บน

อืมนะฮะโป๊งเหน่งบอกว่าจะนำน้ำแดงทั้งหมดเนี่ยไปแจกให้กับเด็กเด็กต่อนะครับ
เป็นชาวเขาในถิ่นธุรกันดาลที่จังหวัดเชียงใหม่
ในเดือนธันวาคมพร้อมกับบอกว่าเดี๋ยวคืนลอยกระทงคือพรุ่งนี้

จะมาทำพิธีอาบน้ำมนต์แสงจันทร์แล้วก็จะทำพิธีขอตัวเลขศักดิ์สิทธิ์ที่อาสมฤษีเนร

ใครอยากได้ไปซะที่นี่

แต่เขาไม่ได้บอกเรามาว่า ได้อะไรมา

อ้าวปิดท้ายกันที่บริเวณสวนป่า
เป็นสวนป่าบ้านเสาห้าอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง

แล้วก็มีกลุ่มชาวบ้านดวงเฮงที่ขอเลขเด็ดงวดที่แล้ว
สมใจกันมาก็เตรียมที่จะมาทำบุญ
ในการเททองหล่อรูปเหมือนขนาดเท่าองค์จริงอีกสององค์ของรูปหล่อ
เป็นรูปหล่อของแม่พวงทองแล้วก็แม่สัมเภาทองเป็นตะเคียนสองต้น

น้องแม่แก้วเรือนทองตะเคียนในห้องติดแอร์นะครับ

คาดว่าจะใช้ทองเหลืองน้ำหนักรวมสามร้อยกิโลกรัม
แล้วก็ใช้ทองคำน้ำหนักเฉลี่ย สี่ถึงห้า บาท
นะฮะที่ผ่านมาเจ้าแม่เป็นเจ้าแม่แก้วเรือนทองเนี่ย

ให้ดูน้ำมนต์นี้ก่อนอ่าฟีดภาพไว้นะ

เลขอะไรก็ไม่ทราบให้คุณผู้ชมมองเองว่าเลขอะไร

ไลน์ลงก่อนก็ได้ให้คุณผู้ชมมองเองแล้วก็ใช้วิจารณญาณด้วย
เราเห็นแล้วล่ะแต่เราอาจจะมองไม่เหมือนกัน

บอกไม่ได้มีคนเข้าไปดูไปส่องถูกเลขกันเยอะแยะมากมาย

มีคนเคยถูกแล้วบริจาคเงินสองล้านให้กับวัดนี้

ไหมมันขดเป็นเลขอะไรนะ

ตาดีได้ตาร้ายเสียขอให้คุณผู้ชมโชคดี
เราจะทยอยนำมาฝากกันเรื่อย

เอาให้ดูขันน้ำมนต์ก่อนนะครับ